จับตัววรนุษย์กันบ้างนะครับ
ทางด้านของเจ้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ยังคงมีการปูพรมตามจับตัวเจ้า
วรนุษย์นะครับภายในสวนลุมพินีอย่างต่อเนื่องให้ได้ครบ สี่สิบ ตัว
ตามที่มีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้ในวันนี้
รายงานสดมาจากสวนลุมพินีครับ

สำหรับภารกิจการจับตัววรนุชค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กทมนั้นสามารถจับกุมได้แล้วประมาณสิบตัวนะคะ

ก็ทำให้ตัววรนุชนั้นออกมาให้จับง่ายขึ้นค่ะ
นี่คือภาพสาธิตการจับตัววรนุชที่อาศัยอยู่ภายในสระน้ำสวนลุมพินี
โดยเจ้าหน้าที่กทมจะใช้ปลาช่อนนะคะ
เป็นตัวปลาที่ล่อให้วรนุชนั้นโผล่หัวออกมาค่ะ
ยื่นเข้าไปคล้องคอและกระตุกอยู่ห่างๆนะคะ
ซึ่งเป็นวิธีการที่กทมยืนยันว่าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ฉีดยาสลบ
หรือวิธีการทารุณกรรมสัตว์ตามที่หลายคนวิจารณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ

ผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกทมยืนยันว่า
เป็นการจับวรนุชเพียงเพื่อบางส่วนที่มีลักษณะลำตัวขนาดใหญ่เท่านั้นค่ะ
ไม่ได้จับทั้งสี่ร้อยตัวตามที่เข้าใจ
และไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการจับนะคะ
เพราะว่าวรนุษย์นั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ทั้งนี้เพื่อต้องการควบคุมจำนวนวรนุชและปรับภูมิทัศน์ในสวนลุมค่ะ ประชาชนหรือสังคมเนี่ยให้ความสนใจนะคะเพราะว่า
จะดำเนินการใดๆเนี่ยต้องผ่านทางเจ้าของคนที่ดูแลกฎหมายนี้นะคะก็คือเอ่อทางกรมอุทยานสัตว์ป่านะคะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ที่ว่าตกใจ แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้านนายมาตินโลนะคะ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าต้องการเข้ามาบันทึก

ว่าจะมีอุปกรณ์และวิธีการที่รุนแรงหรือไม่

นำวรนุชไปปล่อยในพื้นที่ปลายทางที่เหมาะสม
Interesting. The, the lizards look very dangerous and, and, and very fierce. So I think it'll be very interesting to see how people can catch them and maybe not get hurt themselves. ทั้งนี้วรนุชนะคะถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ลำดับที่สิบเก้าของพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ

จะมีโทษจำคุกถึงสี่ปีและปรับ สี่หมื่น บาทนะคะ
ระหว่างการดำเนินการจับกุมตัววรนุชนะคะ

ที่เข้ามาใช้บริการในสวนสาธารณะค่ะ
ต่างตะโกนมาเป็นระยะระยะนะคะว่าไม่เห็นด้วย
กับการจับตัววรนุษย์ในครั้งนี้

กทมตั้งเป้าไว้ว่าไม่เกินสี่สิบตัวค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยจับไปปล่อยแล้วถึงสองครั้ง
รวมจำนวนทั้งสองครั้งนะคะ แปดสิบเจ็ด ตัว
และหากดำเนินการตามแผนที่วางไว้
ซึ่งจะจับครั้งสุดท้ายคือเดือนตุลาคม

สิบ ตัวก็จะสามารถจับตัวเงินตัวทองได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนะคะ
ให้เหลือตัววรนุชในสวนลุมประมาณสองร้อยสามสิบสามตัวค่ะ หลังจากนี้กทมนะคะ
จะส่งตัววรนุษย์ไปอยู่ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อขังไว้นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีระบบนิเวศ
ทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์บนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ค่ะ
โดยที่เหลืออีกกว่าสองร้อยตัวเนี่ยเจ้าหน้าที่จะยังคงเก็บไว้ที่สวน
สวนลุมพินีนะคะเพื่อที่จะรักษาระบบนิเวศค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามภารกิจการจับตัววรนุชได้
ทางไทยรัฐทีวีนะคะและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดค่ะ
นันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ